ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะฮะ
เชิญร่วมกันแสดงความคิดเห็น
วิธีป้องกันหรือวิธีแก้ไขสถานการณ์ก็ได้
เพจไทยรัฐนิวโชว์นะฮะเพจ เฟซบุ๊ค หรือว่าไลน์ที่หน้าจอก็ได้นะครับ
เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งเธอติดอยู่ในห้องน้ำในบ้าน
บ้านเป็นทาวน์โฮมสี่ชั้น ติดอยู่สามวันสามคืนออกมาไม่ได้
เพราะตะโกนเรียกใครก็ไม่มีใครได้ยินอยู่บ้านคนเดียว
จะทุบจะทำอะไรประตูก็ไม่พังออกมาสักทีนึง
คิดว่ายังไงสงสัยตายแน่ถึงขั้นเอาครีมเอาเครื่องสำอาง
เขียนผนังกำแพงห้องน้ำเอาไว้ ใช่เขียนแบบโอ้โหเหมือนฝากดูแลมรดกนั่นนู่น
คือบอกทุกอย่างรายละเอียด ใช่ สั่งเสียเลย สั่งเสียเลยโชคดีมาก
พี่สาวเอกใจว่าติดต่อน้องไม่ได้หลายวัน
เลยบอกตำรวจบอกคุณตำรวจช่วยมาดูที่บ้านให้หน่อย

อ๋อเปิดประตูไม่ออก โอ้ แล้วโทรศัพท์อยู่ที่ไหนอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็เปิดให้ เข้าห้องน้ำคนนั้นก็บอกแบบนี้แล้วมัน ขอให้เปลี่ยนก่อนที่เขาไม่เชื่อ โอเคครับ ใส่เสื้อผ้าแล้วนะครับ โอเคครับ มีแต่คนเป็นห่วงนะเนี่ย เข้าเลยครับออกได้เลย
นี่ฮะ เจ้าของบ้าน เป็นหญิงวัยห้าสิบสี่ปีนะครับ ค่ะ
เธออยู่คนเดียว เจ้าหน้าที่เปิดประตูแล้วนำตัวออกมาได้เนี่ย
สภาพแบบอ่อนระโหยโรยแรงเลย มันก็มีเหตุผลของประตูห้องน้ำที่มันเปิดไม่ได้อยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่สอนอพระขนงมาช่วยนะฮะ ทาวน์โฮมสี่ชั้นนะครับ
ในพื้นที่พระขนงกรุงเทพนะครับพี่สาวเนี่ยแจ้งตำรวจบอกว่าติดต่อน้องสาวไม่ได้
ตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาคมนะ แล้วเมื่อวานตอนค่ำๆที่ไปช่วยกัน ค่ะ
นี่นะฮะ ตำรวจมาถึงก็พบว่าประตูบ้านเนี่ยล็อกจากข้างในนะครับ
แสดงว่าต้องมีคนอยู่ในบ้าน นะมือถงมือถือโทรมาน้องไม่รับเลยนะ
ตำรวจเลยใช้ครีมตัดกุญแจบ้านออกแล้วก็เข้ามาตรวจในบ้าน
ก็เดินไล่เลยไล่ดูว่าอยู่ตรงไหนเหมือนที่ท่านเห็นเมื่อกี้เนี่ย มีใครอยู่ไหมครับอยู่ตรงไหน ค่ะ
จนมีเสียงเคาะออกมาจากห้องน้ำ บนชั้นสามของบ้าน บ้านเป็นทาวน์โฮมสี่ชั้น ค่ะ
ก็เลยเปิดประตู ให้เธอออกมา คือเปิดโดยไม่ต้องพังอะไรนะฮะ
เพราะมันเหตุแบบ มันเหตุบังเอิญด้วยนะ ตอนที่ช่างเขามาทำประตูห้องน้ำที่บ้านเนี่ย
เขาติดลูกบิดเนี่ยสลับฝั่ง เอาไอ้ฝั่งกดล็อกอยู่ข้างนอก
จังหวะเธอเข้าห้องน้ำไปเนี่ยพอปิดแล้วมันล็อกแล้วมันก็เปิดจากข้างในออกมาไม่ได้
สุดท้ายช่วยออกมาได้นะครับทุกผู้ชมครับ ในสภาพชุดนอนอ่อนระโหยโรยแรงอ่อนเพลียเลยนะฮะ
ส่วนด้านในห้องน้ำขอดูในห้องน้ำหน่อย โอเคครับ
ตำรวจเห็นนี่ถึงกับตกใจ มีครีมนะฮะที่เป็นเครื่องสำอางนี่
เขียนเอาไว้ ดูด้านบนสุดซ้ายมือเห็นไหมเป็นขีดขีดขีดอะ ค่ะ
คงจะขีดเอาไว้ว่าติดอยู่กี่วันแล้ว ค่ะ เหมือนตอนเราติดถ้ำ
เราก็ไม่รู้แล้วเอ๊ะวันนี้มันวันไหนอะไรยังไงจับความรู้สึกได้เธอขีดขีดเนี่ย
สามสี่วันเนี่ยเธอ ขีดไว้สี่ขีดเนี่ยแล้วก็มีข้อความต่าง ค่ะ
บอกติดยี่สิบสองสิงหาคมออกไม่ได้จากนั้นสั่งเสียเลย
ให้จัดการมรดกให้อะไรยังไงแล้วบอกกินน้ำก๊อกเลี้ยงชีวิต
ถูกต้อง บอกถ้าต้องตายเจ๊ก็คือบอกชื่อคนในครอบครัว
จัดการให้ด้วยนะมรดกส่งของอันนั้นให้คนนี้อันนี้ให้คนนั้น
กินน้ำก๊อกเลี้ยงชีวิต น้ำหมดคงตาย งัด ทุบ ตะโกน โอ้โห
ไม่มีคนได้ยิน เพราะเธอคงคิดว่าสงสัย
คงไม่มีใครมาช่วยเธอได้แล้วละมั้งเนี่ย
นี่ฮะทุกผู้ชมครับเอาลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
มันมันมีประตูทางเข้าสองสองทางเนอะทางหนึ่งเขาน่าจะทุบ
ทุบจนประตูลูกบิดเสีย แล้วสลักมันงอมันมันดึงออกไม่ได้
ส่วนฝั่งฝั่งห้องนอนเขามันประตูล็อกล็อกจากด้านในห้องนอน ครับ
ตกใจผู้หญิงก็อยู่คนเดียว
แล้วมันคิดน่าจะคิดอะไรไม่ออก ก็เลยใช้คีย์
ก็พอมาถึงผ่านมาสองวันสามวันเขาก็คิดว่าถ้าถ้าเป็นอะไร
ไปเขาก็คงจะเขียนเขียนเขียนสั่งไว้ประมาณนะครับ
ปราบปรามที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับคือถ้าฟังจากทางร้อยเอกชาญชัยเนี่ย
ห้องน้ำเนี่ยมีประตูสองห้อง อ่าห้องนึงเนี่ยเป็นห้องที่เข้าออกปกติ ค่ะ
ที่เข้าออกจากด้านนอก ซึ่งถูกทุบจนประตูเนี่ยมันบิดแล้วมันเปิดไม่ได้
ใช่ค่ะ มันพังเสียหายไม่รู้ว่าเสียเก่าอยู่แล้วหรือว่า
พยายามหาทางออกแล้วออกไม่ได้แล้วมันเลยทุบนี่นี่ลูกบิดนะฮะ
อีกฝั่งนึงเนี่ย มันเป็นฝั่งที่เชื่อมกับห้องนอน
อ่าบางทีห้องน้ำเขาทำเพื่อความสะดวกเข้าจากห้องนอนก็ได้
แต่ฝั่งห้องนอนเนี่ยเขาจะมีปุ่มล็อกเพื่อที่เผื่อคนด้านนอกเข้าห้องน้ำ
คนที่นอนอยู่ในห้องไม่อยากให้เข้ามาเนี่ยจะได้ปิดล็อก
มันก็เลยเปิดออกมาไม่ได้เหมือนกัน นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณสุชาดานะครับไปคุยกับเพื่อนบ้านนะฮะ
ที่เป็นทาวน์โฮมอยู่ติดกันนะครับ คุณสิริพงศ์นะ
เพราะว่าตำรวจก็มาขอปีนจากบ้านคุณสิริพงศ์เข้าไปดูอยู่เหมือนกัน
แต่บังเอิญมันติดไอ้พวก บล็อกชั้นอะไรต่างเหล็กดกเหล็กดัดก็เลยข้ามไม่ได้
ก็เลยต้องตัดครีมกุญแจหน้าประตูแล้วก็เข้าไปช่วยนะฮะ
คุณสิริพงศ์เนี่ยบอกว่าตลอดสามสี่วันที่ผ่านมา
ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรจริงนะ ไม่ได้ยินจริง
เมื่อวานตำรวจมาเนี่ยมาขอปีนบ้านเพื่อไปช่วยเหลืออีกหลังหนึ่งหน่อย
แต่ก็ไปติดเหล็กดัดที่เป็นเหล็กดัดแล้วก็พวกหน้าต่างกระจกล็อกอะไรพวกนี้

นี่คุณเหมียวสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา ก็เลยลองให้คุณสิริพงษ์เนี่ย
ถ้าเกิดคุณสิริพงศ์อยู่ในห้องน้ำของคุณสิริพงศ์
เพราะว่าเป็นลักษณะทาวน์โฮมเหมือนกันอยู่ติดกัน
ลองตะโกนดูหน่อย ว่าได้ยินไหม

คุณสุชาดาผู้สื่อข่าว ของเรา ฟังอยู่ ชั้นหนึ่ง เหมือนเป็นห้องอยู่ ตรงนั้น

แสดงว่าอิดของเขา ประตงประตูของทาวน์โฮม
เขาคงเป็นแบบเก็บเสียงอย่างดีหรือเปล่า
บ้านอยู่ข้างเขาตะโกนเขาถึงแบบไม่มีใครได้ยิน

ครับ คือแบบจะเสียงกุ๊กกักหรือเสียงทุบอะไรตึงตัง

ก็งงอะสี่ห้าวันโห
ทีนี้ตำรวจขึ้นไปเสร็จเขาก็ตะโกนบอก
อยู่แล้วอยู่แล้วไม่มีกลิ่นเน่าไง
พอขึ้นไปถึงชั้นสองเขารู้แล้วว่ารอดแล้ว
เจ้าตัวก็คือส่งเสียง มาด้วย เจ้าตัวอ่า
ส่งเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยเห็นตำรวจบอกนะ

บอกกับตำรวจบอกว่าพยายามหาอะไรต่างนานา
จากในห้องน้ำที่จะทุบประตูทุบลูกบิดได้
พยายามแล้วนะฮะ มันทุบไม่ออกจริง ค่ะ
คืออยู่จนหมดแรงอะสามวันสามคืนกินแต่น้ำก๊อกอะ
ทางพี่สาวตอนนี้ก็พาน้องสาวไปโรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าร่างกายอ่อนเพลียอ่อนแออ่อนแรงนะฮะ

แล้วก็ได้ขอบคุณไปยังตำรวจสอนอพระขนงและที่มาช่วยเหลือ
มีผู้ที่เขาแนะนำเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
วิธีเอาตัวรอดเมื่อติดในห้องน้ำ
ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าอันดับแรกแน่นอนว่าต้องตั้งสติก่อน

พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือก่อนนะ
ถ้าไม่มีใครได้ยินจริงเนี่ยต้องมองหาวัสดุที่มีน้ำหนัก
ในห้องน้ำมาทุบแล้วทุบลูกบิดให้มันพังแล้วก็เปิดเนี่ยนะฮะ
อาจจะเป็นฝาครอบน้ำชะโครกก็ได้

นี่นะฮะ ส่วนเรื่องหาอะไรแข็งหาบัตรอะไรไปเสียบที่ช่องประตูเพื่อเปิดพวกนี้มัน
บางทีเราเข้าห้องน้ำเราก็ไม่ค่อยได้เอาเข้าไปหรอก

หลายคนก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้เวลาอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำต้องเอามือถือเข้าไปแล้วล่ะ

ถ้าเข้าห้องน้ำเนี่ยส่วนมากจะหยิบโทรศัพท์มือถือเข้าไปกันอยู่แล้ว
แต่บางคนอาบน้ำหรือเข้าไปแป๊บเดียวไม่ได้เอาเข้าไปไง ใช่ไหม
คราวนี้คือย้อนนึกถึงตัวเองถ้าเป็นเราถ้าเป็นเรา

นี่พี่ก็เลยต้องเนี่ยบอกภรรยาที่บ้านแล้ว

ถ้าพี่จะเอามือถือเข้าห้องน้ำเนี่ย อันนี้พี่มีเหตุผลแล้วนะ
ใช่อย่ามาถามนะเอาเข้าไปทำไมคุยกับใครหรือเปล่า
ปกติไม่ค่อยถามแต่ตาเขียวหน่อย
โอ้ยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะก็เป็นอุทาหรณ์
คดีจริงนะฮะที่มาช่วยกันจนได้นะครับ